ประสบกรณิกรชาวจังหวัดสงขลาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
เมื่อครั้งที่น้ำแรงในพื้นที่ธุรกันดาลก็ประสบปัญหาภัยแรงอย่างหนัก
แต่เมื่อครั้งที่น้ำหลากในพื้นที่ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก
แต่ว่าน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีพระราชดำริสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลาจังหวัดสงขา
ก็ถือว่าเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบคณิกรเป็นอย่างยิ่งครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า สองพันแปดร้อย ไร่
คืออ่างเก็บน้ำคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงคลา
เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงพระราชดำริให้กรมชลประทาน
พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลา
เพื่อเก็บกักน้ำช่วงที่มีน้ำไหลมากและยังสามารถส่งน้ำช่วยเหลือเกษตรกร

เวลาหน้าฝนน้ำก็ท่วมไหลหลาก
ผมว่าพระองค์ท่านคงจะรู้นะ
ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ แห้งแล้ง
สมควรที่จะต้องมีอ่างเก็บน้ำไว้

ให้มีการด้านการเกษตรด้านอุปโภคบริโภค
น้ำตอนนั้นถ้าสมมติว่าไม่ไม่สร้างอ่างใช่ไหม
จากลำคลองสู่พื้นต้นยาง

ถือว่าน้ำท่วมเยอะมากตอนนั้นในในในพื้นที่ฝั่งนี้
เมื่อสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้แล้วเสร็จ
สามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก สี่ ตำบล
คือตำบลคลองหลา คลองหอยโข่ง ทุ่งลาน และตำบลโคกม่วง
พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่
บรรจุน้ำได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้มีน้ำทำการเพาะปลูกได้
ทั้งในฤดูแรงและฤดูฝน
ได้รับประโยชน์มากๆลูก
เพราะว่าน้ำก็ได้จ่ายนะ
ทำหน้าทำปลาปลาเลยได้จ่าย
ถนนก็เจริญเกิน
ถึงงั้นเลยเพราะว่าแกมาทำอ่างง่ายนั้น

ปรีชาอ่องแก้วกำนันตำบลคลองหลาบอกว่า
ต้องการอนุรักษ์พื้นที่ป่าประมาณหนึ่งร้อยไร่
บนอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไว้
ไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติที่เหลืออยู่

และเดินตามรอยของในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพื่อที่จะ อนุรักษ์ไว้
เพื่อได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับด้านป่า
พระราชินีแกก็สร้างป่า

ผมก็เลยคิดว่าเราจำเป็นทั้งสองอย่างนี้

ตลอดเจ็ดทศวรรษภายใต้พระบรมมหาเสวตฉัตร

ประสบกรณิกรไทยต่างทราบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณ
และต่างรู้ซึ้งถึงพระอัจฉริยภาพรอบด้านของพระองค์
โครงการพระราชดำริหลายโครงการ
ตลอดระยะเวลาที่ท่าน ทรงงานเจ็ดสิบปี
และก็โครงการ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก โครงการเนี่ย

ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากจะตอบแทนพระองค์
มาช่วยกันทำความดี และก็มาช่วยกัน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าน้ำหรือว่าป่า
พระองค์ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นอย่างมาก
ดังพระราชดำรัส ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่า
หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น
ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ไม่ได้
แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน